อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมก็คือเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนั่นเอง

มันเป็นเรื่องราวสะเทือนใจคนรักสัตว์มาก

แล้วแมวเนี่ยมันเป็นแมวตัวเมียท้องใหญ่
ปรากฏว่าเจ้าของแมวนั้นน่ะ
คือเขาเอามีดโกนกรีดท้องแมวอะค่ะ
เอาลูกออกมาแล้วเอาด้ายแดงอะ
เย็บเข็มเย็บผ้าเนี่ย เย็บเอง เย็บเองเลย
จนท้ายที่สุดแม่แมวมันตายคุณผู้ชม
เพราะว่าแมวของเพื่อนบ้านเนี่ยท้องใหญ่มากเลย
มานอนแล้วก็หอบมีอาการเหมือนกับหายใจหอบ
อยู่หน้าบ้านเขาก็เลยกลัวว่าเอ๊ะ
ลูกที่อยู่ในท้องลูกแมวมันจะตายหรือเปล่า
เลยพยายามติดต่อกับเจ้าของแมวให้พามันไปรักษา
แต่เจ้าของแมวไม่ได้พาไปรักษาจัดการเอง
เพราะอะไรคะผู้โพสต์เนี่ยเขาระบุในโพสต์ต่อมานะ
บอกว่าเจ้าของแมวใช้มีดโกนกรีดท้องแม่แมว
เพื่อเอาลูกแมวออกมาแล้วเอาเข็มเย็บผ้าค่ะ
แผลให้กับแม่แมวแล้วอ้างแบบนี้
ว่าที่ต้องทำแบบเนี้ยเพราะว่าลูกแมวเนี่ย
มันตายอยู่ในท้องแม่แมวจนลูกแมวมันเน่าหมดแล้ว

วันที่เจ็ดมกราคมก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาช่วงหัวค่ำเนี่ย
แม่แมวมันก็ตายแบบน่าเวทนามากเลยนะคะ
คือต้องไปตรวจสอบเลยแหละว่า

เขาถึงเอามีดโกนมาทำไมเขาเป็นสัตวแพทย์เหรอ

เขาก็ให้การว่าตอนนั้นกลับบ้านมาตอนตี๓

มากินน้ำแล้วท้องเนี่ยมันเหมือนกับแข็ง
คิดว่าถ้าเกิดว่าตอนเช้าแม่แมวยังอยู่
หลังจากนั้นเขาก็โพสต์เฟซบุ๊กก่อนรอบหนึ่ง
แล้วตอนเช้าก็ไปพยายามมองหาแม่แมว
ปรากฏว่าเอ๊ะไม่เห็นแล้วไม่รู้ว่าไปไหน
ก็เลยคิดว่าเจ้าของก็คงพาแม่แมวมันไปรักษาเรียบร้อยแล้ว
แต่พอตอนเที่ยงค่ะแฟนของคนโพสต์เนี่ยเดินไปดูอีกครั้งหนึ่ง
เห็นว่าแม่แมวมันนอนอยู่ในตระก้า
แล้วตอนนั้นเห็นแผลแล้วด้วยนะคุณ
คือท้องถูกผ่าถูกกรีดแล้ว
มีด้ายสีแดงด้ายที่ใช้เย็บผ้าเย็บเอาไว้

แล้วก็สังเกตว่าทำไมเจ้าของแมวไม่เห็นสนใจ
ไม่ได้ใยดีแมวเลยจนในที่สุดมันก็ตายนะคะ
ทีนี้เจ้าของแมวบอกแบบนี้
ไม่ได้ผ่าท้องตอนที่แม่แมวยังมีชีวิตอยู่นะ
แต่ว่าแม่แมวเนี่ยมันตายแล้วก็เลยลงมือผ่าท้อง
เพื่อจะช่วยชีวิตลูกแมวที่อยู่ในท้อง
แต่ว่าตอนผ่ามาแล้วเนี่ยลูกแมวก็ตายคาท้องหมดแล้ว

เมื่อเจ้าหน้าที่ติดตามไปหาก็ไปเจอซากแมว
ยังไม่เจอซากแมวนะคะตามไปหาซากแมวแต่ยังไม่เจอ
ก็คาดว่าเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบ่อน่าจะเก็บซากแมวไปแล้วหรืออย่างไร

ก็รับประสานเดี๋ยวจะดูแลคดีนี้
แล้วก็ติดตามผลการสอบสวนกับทางตำรวจสพขลุงต่อไปด้วยนะคะ